หมาหกตัวของคุณหงหรือว่าคุณเค้ก
เอาไปเลี้ยงที่คอนโดและท้ายที่สุดนะฮะ

ก็ได้รับการดูแลจากสถานพยาบาลสัตว
เอื้ออังกูลครบหมดทุกตัวแล้ว
ส่วนคุณเค้กเองคุณหงเองเนี่ยนะครับ
ก็ตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
คือตอนนี้ต้องดูทั้งสองด้านนะ
ดูคนแล้วก็เจ้าของหมาคือคุณหงหรือคุณเค้ก

ปล่อยภาพความน่ารักของหมาทั้งหกตัวออกมาบ้างแล้วนะ
ใช่นี่คนเอ็นดูนะเพราะว่าตัวมันอ้วนมาก

คุณสืบสกุลมีโอกาสได้คุยกับคุณหมอจุ๋ม
ที่ดูแลน้องหมาทั้งหกตัวด้วยมีความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วย

เพราะว่าเจ้าหมาทั้งหกตัวเรียงชื่อกันหน่อย
พาริดาสิงหาภูริดานิรดาสุริยะและปาริดา
โดยเฉพาะเจ้านิรดามันน่ารักมาก

ตัวขาวหน้าขาวตัวมันจะเป็นขาวด่างดำ
มันใจดีมากมันออกจากกรงมาได้
แล้วก็มันมาเล่นกับคนที่เลี้ยงอยู่ที่สถานพยาบาลสัตว์เอื้ออังกูล

เราเห็นชื่อเจ้าหกตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วเราจะพูดคุยกันต่อว่า
ตกลงเจ้าหกตัวนี้จะได้รับการดูแลอย่างไร
แล้วตอนที่มาอยู่ที่สถานพยาบาลแห่งนี้มันมีอาการอย่างไรบ้าง
คือเมื่อเช้านะคุณผมโทรไปพูดคุยกับทางด้านของสัตวแพทย์หญิงพัฒนัน
หมอจุ๋มให้ข้อมูลกับผมมาแบบนี้คุณ
แยกกันก่อนว่าหกตัวนี้มันมีสายพันธุ์อะไรบ้าง มันไม่ใช่พิษบูทุกตัวนะครับพอคนได้ยินบอกพิษบูพิษบูโอ้โหมันคงดุน่าอ๋อมันไม่ใช่พิทบูทุกตัวใช่ไหม อ่า
ตัวนี้แยกเป็นนี่สามสายพันธุ์หนึ่งมีพิษบูเนี่ยสี่ตัว พิษบูสี่ตัวนะจ๊ะ
มีพันบูลลี่หนึ่งตัว พันบูลลี่มันเป็นไงรู้ไหมคุณ
คือพันธุ์ที่มีการเขาเรียกว่าผสมพันธุ์แปลงพันธุ์จากพิษบู
ให้เป็นสุนัขที่มีอารมณ์อ่อนหวานกว่าพิษบู ก็เลยกลายเป็นพันธุ์บูลลี่
ส่วนอีกตัวหนึ่งนะเป็นลูกครึ่งฟิลาบาซิเลียโนบาซิเลียโร กับอะไรก็ไม่รู้
ผมถามคุณหมอคุณหมออีกตัวหนึ่งที่เป็นลูกครึ่งฟิลาเนี่ยมันผสมกับอะไรผสมกับหมาไทยเหรอ
คุณหมอบอกยังไม่รู้เหมือนกันแต่มันมีเชื้อของฟิลา
ซึ่งจริงฟิลาเป็นหมาที่ดุมากนะคุณ

ใช่ฮะภาษาโปรตุกิสเนี่ยฟิลาแปลว่าการจับยึดอย่างมั่นคงหรือว่ากัดไม่ปล่อย

ส่วนเจ้าตัวนี้แหละคุณขวัญใจของพี่ที่สถานพยาบาลเลย
เจ้านิรดาพันบุรีนี่แล้วทีมข่าวของเรานี่คุณแอนนะ
ก็ไปจับไปรูปไปเกามันได้เลย
จริงทั้งหมดหกตัวเนี่ยเขาจะมีใจดีอยู่สองตัวใช่ไหมคุณที่เอาออกมาได้
คือตัวที่ชื่อนิรดากับธาริดาใช่ไหม

นิรดาเป็นพันธุ์บูลลี่ใจดีออกจากกรงได้
พันธุ์นี้เขาเรียกว่าฉายาหน้าโหดแต่หัวใจมุ้งมิ้ง

คุณหมอจุ๋มบอกว่าเจ้าตัวนี้เอาออกมาได้เพราะมันไม่ดุ
ส่วนอีกตัวที่ออกมาได้คือเจ้าพาริดา
เป็นตัวเมียสีน้ำตาลจมูกดำปลายหูดำ
ตัวนี้ก็ออกจากกรงได้ใจดีแม้ว่าจะเป็นพันธุ์พิษบูแท้ก็ตาม
แต่ว่ามีสองตัวที่ยังมีอาการซึมและยังดุยังก้าวร้าวอยู่
คุณหมอบอกตอนนี้เจ้าหน้าที่พยายามที่จะแบบใกล้ชิดกับมันมาก
สองตัวที่ว่านี้นะก็คือปาริดานี่ในกราฟิกที่คุณผู้ชมเห็น
ปาริดานะฮะเป็นลูกครึ่งฟิลาหมาที่ดุ
สีน้ำตาลจมูกแดงหน้าเขาเศร้าหน่อยนะครับอายุสัก เจ็ดแปด ปีแล้ว
และอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าสุริยะเป็นพิษบูเหมือนกัน
ตัวผู้จมูกแดงอายุ เจ็ดแปด ปีแล้ว
แล้วเขาก็ซึม ยังดุอยู่
ที่ซึมเนี่ยเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งไม่ได้เจอกับแม่หรือว่าคนเลี้ยงด้วยไหม
แน่นอนเขาบอกว่าไม่ได้เจอกับแม่หงหรือแม่เค้ก
มันซึมจากเรื่องของสภาพจิตใจ
เพราะสองตัวนี้มันใกล้ชิดกับแม่หงแม่เค้กมาโดยตลอดเลย
นี่คุณผู้ชมจำได้ไหมว่าวันเสาร์ที่ผ่านมา
แล้วมีข่าวว่าคุณหงหรือคุณเค้ก
เอาหมาสามตัวมาอยู่ในรถแล้วมีการยิงยาสลบเนี่ย
ตัวนี้คืออยู่ในรถกับแม่หงแม่เค้กด้วยนะ
ใช่ครับ เนี่ยฮะเนี่ยแหละสองตัวอันนี้นะ ก็อยู่ในกรงอยู่นะครับ แล้วก็ที่เหลือ ที่โดนยิงยาสลบเนี่ย
เนี่ยเพราะมีสองตัวออกจากกรงได้ใช่ไหมอีกสองตัวซึม
ส่วนอีกสองตัวก็ทานทานอาหารได้ตามปกติ แล้วก็ลดอาการก้าวร้าวลงแล้ว
นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามดูแลกันอย่างใกล้ชิดเลยนะฮะ
แล้วก็ผมก็ถามว่าแล้วพาเขาออกไปวิ่งหรือเปล่าออกกำลังกายหรือเปล่า
บอกว่าตอนนี้ต้องปรับสภาพจิตใจปรับสภาพจิตใจของสุนัขทุกตัวก่อนนะครับ
ก็เปิดเผยภาพความน่ารักของสุนัขเนี่ยออกมาหลายคลิป เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณ
ไอ้คลิปต่างนานาเนี่ย เขาจะต้องถ่ายแล้วเอาไปให้คุณหงหรือว่าคุณเค้ก
พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปฐุมธานีได้ดู
เหมือนเป็นการนำคลิปไปบำบัดจิตใจคุณเค้กด้วย
คือหมอจุ๋มบอกว่าคุณเค้กรักมากนะรักสุนัขเหล่านี้มาก
ดูแลอย่างดีอ้วนท้วนสมบูรณ์ไม่มีเห็บไม่มีหมัดเลยนะฮะ
และที่สำคัญนะครับสุนัขจะช่วยบำบัดจิตใจเจ้าของได้
เพราะเชื่อว่าคุณเค้กคงแบบเครียดน่าดูเลย
ก่อนหน้านั้นพยายามที่จะขับรถวนหาที่อยู่ให้ใหม่
สำหรับเจ้าสุนัขทั้งหกตัวใช่ไหมก็เลยเครียดนะครับ
แล้วก็ทางมูลที่มีแนวทางสำคัญสำคัญที่จะดูแลทั้งสุนัข
แล้วก็ดูแลจิตใจของคุณหงยังยืนยันว่าสุนัขทั้งหกตัว
เป็นกรรมสิทธิ์ของคุณหงอยู่นะฮะ
ฟังเสียงของทางด้านหมอจุ๋มหน่อยนะครับ
ขอน้ำใจจากประชาชน เพราะตอนนี้ คือสุนัขก็น่าสงสาร
แล้วก็เจ้าของก็ยิ่งน่าสงสาร
สิ่งที่หมออยากจะขอจากสังคมคือช่วยหยุด ช่วยหยุดการประณาม
ช่วยหยุดการบูลลี่ทางโซเชียลหรือกล่าวหาว่าเนี่ย
คนเลี้ยงจะเลี้ยงมีศักยภาพในการเลี้ยงไหม
เพราะว่าศักยภาพในการเลี้ยงเราได้พิสูจน์
เห็นกับตัวน้องแล้วว่าน้องไม่ได้ผอมโซ
ไม่ได้มีขี้เรื้อน ไม่ได้เป็นเห็บหมัด ไม่ได้เน่ามา
เขามีศักยภาพในการเลี้ยงเขาเลี้ยงหมาได้ดีค่ะ
จุ๋มบอกว่าตอนนี้คือการดูแลหมาไม่ต้องห่วง
แต่คนน่าห่วงกว่าคือคุณหงคุณเค้กน่าห่วง

เห็นบอกว่าคุณแม่นี่เกือบจะฆ่าตัวตายเหมือนกันนะคะ
คือหมอจุ๋มเปิดเผยมาแบบนี้บอกว่าคุณแม่ของคุณหง
ก่อนหน้านี้ที่รับสุนัขจากคุณหงจากลูกสาวไปเลี้ยงสามตัว
และหลังจากนั้นคุณหงก็ตระเวนออกจากบ้านใช่ไหม
ไปหาที่อยู่ให้สุนัขนะแล้วคุณหงหายออกจากบ้าน
แม่นี่เครียดเลยแม่ไปยืนตรงระเบียงเลยนะ

แต่ทีนี้สุนัขสามตัวของลูกสาวมันเห่า
แม่เลยเหมือนเอกใจขึ้นมาบอกว่าเราต้องดูแลสุนัข

ทั้งสองคนคุณหงอยู่โรงพยาบาลเครียด
คุณแม่ของคุณหงก็เครียด

ส่วนคุณผู้ชมฮะหลายคนอาจจะเห็นภาพของการ
ลื้อถอนสิ่งต่างที่คอนโดที่คุณหงกับสุนัขเคยอยู่
และไปพบว่าข้างฝาผนังเขียนว่า
หงแล้วก็รูปหัวใจเหมือนรักลุงจันทา
ดิฉันเห็นดิฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเอ๊ะลุงจันทราเนี่ยคือใคร
ผมก็ถามหมอจุ๋มหมอจุ๋มรู้ไหมฮะว่าลุงจันทราคือใคร
เพราะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ลุงจันทาอาจจะสามารถช่วยดูแลจิตใจ

จุ๋มก็บอกว่าลุงจันทาเนี่ยคือพ่อเลี้ยงอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
คือรักและผูกพันกับคุณหงมากดูแลเหมือนลูกเลย
แต่ตอนนี้เห็นไหมเห็นบอร์ดนี้ไหม ค่ะ
หงและรูปหัวใจลุงจันทา
แต่ตอนนี้ลุงจันทาป่วยเป็นรุมาตอย
ไม่สามารถที่จะเดินทางมาดูแลคุณหงได้
ต่างฝ่ายต่างเป็นห่วงกันแล้วก็ผูกพันกันมาก
สรุปแล้วลุงจันทาก็คือพ่อเลี้ยงของคุณหงนั่นเองนะครับ

อย่าบูลลี่คุณหงและครอบครัวของคุณหงเลย

ตอนนี้สุนัขทั้งหกตัวยังเป็นกรรมสิทธิ์ของคุณหง

ต้องรอให้คุณหมอประเมินถึงศักยภาพในการเลี้ยงดูของคุณหง
และการหาสถานที่ที่จัดสวัสดิภาพทั้งคนและสัตว์ได้
แล้วก็ไม่เดือดร้อนรำคาญแก่คนอื่น
แล้วก็ถ้าคุณหงสามารถเลี้ยงได้ทั้งหกตัวก็ยังอยู่กับคุณหง
คือคุณหงเคยมีประวัติรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญามาก่อน
แต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกหมอเขาใช้วิธีการในการใช้สุนัขบำบัด
คือถ้าเกิดว่าโอเคขึ้นอาจจะให้คุณหงได้มาเจอสุนัข
เผื่ออาการของคุณหงจะได้ดีขึ้นโดยเร็ว
แต่สุนัขนี่ทั้งหมดเห็นหมอจุ๋มบอกว่า
เอ๊ะไม่อยากจะเรียกหมาเลยอยากจะเรียกหมูใช่ไหมคะ

เขาเริ่มเผยแพร่คลิปออกมาน่ารักเยอะแยะเลยนะฮะ
แล้วบอกว่านี่ค่ะเมื่อกี้หนูชื่อเด็กหญิงนริดานามสกุล
อยู่เป็นแม่หนูชื่อแม่เค้กค่ะ
นิสัยนะหนูอยู่ได้ทุกที่ที่ไม่ใช่กงค่ะ
ถ้าให้เขาโกงนะความดราม่าจะเกิดขึ้นกับหนูทันที

ก็ต้องดูแลกันต่อไปนะฮะ
สำหรับเรื่องของทั้งคนแล้วก็เรื่องของทั้งสัตว
แล้วก็คุณหมอบอกวอนเลยสังคมอย่าบูลลี่กันนะฮะ